ร่วมกับอาสาสมัครกว่าร้อยชีวิตค่ะคุณผู้ชม
ไปช่วยเหลือไปฟื้นฟูพื้นที่ที่เคยน้ำท่วมเมื่อหลายเดือนก่อน
คุณผู้ชมยังจำกันได้ใช่ไหมตอนนั้นเนี่ย
พี่บินเนี่ยเขาควักเงินส่วนตัวรวมกับเงิน
ซึ่งได้จากการขายเสื้อยืดทั้งหมดเกือบห้าล้านบาทช่วยชาวบ้าน
พร้อมกับสัญญาว่าถ้าเกิดว่าน้ำลดแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะกลับมาฟื้นฟูสถานที่ต่าง
คือเอาจริงนะน้ำมันหายไปแต่ว่าความเสียหายมันยังคงอยู่ไง
ในเมื่อสัญญาไว้แล้วพี่บินก็ไม่ลืมสัญญาค่ะ
พอเคลียร์คิวได้ก็พุ่งตรงลงไปที่จังหวัดอุบลราชธานี
เพื่อทำภารกิจซ่อมแซมโดยเริ่มที่การทาสีกำแพงวัดบ้านช่างหม้อ
และวัดเสนาวงศ์พร้อมกันเนี้ยก็ยังได้เข้าไปทำความสะอาดสาราวัด
ตลอดจนเมนเผาศพกระทั่งเตาเผาอะ
พี่บินก็ยังเข้าไปขัดทำความสะอาดเลยคุณ

เออโดยตามความเชื่อนะคะก่อนจะเริ่มทำความสะอาดวัดเนี่ย
พี่บินเขาก็จะจุดทูปสิบห้าดอกปักกลางแจ้ง
เพื่อบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางก่อนที่จะเข้าไปทำอะไรอะเนาะ
หลังจากนั้นค่ะพี่บินพร้อมกับทีมงาน
ก็ได้เดินทางไปทำความสะอาดทาสีฝาผนังอาคารเรียน
และสนามเด็กเล่นที่โรงเรียนหาดสวนยา
และโรงเรียนกุฎปลาขาวด้วย
ซึ่งแม่บินและทีมงานนะคะจะตะลุยซ่อมแซม
แล้วก็ฟื้นฟูพื้นที่ที่เคยน้ำท่วม

ไปจนกว่าจะเสร็จสิ้นภารกิจสิ้นปีค่ะ
ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพ่อแม่พี่น้อง
เคยประสบอุทธกภัยมาก่อนเนาะ

พี่บินเนี่ยยังไลฟ์ทำความสะอาดอยู่เลยอะค่ะ
ยังไปช่วยวัดช่วยชาวบ้านในการทำความสะอาดอยู่เลย
คือเรียกว่ามีเวลาว่างเมื่อไหร่
อุทิศให้กับสังคมตลอดเลยสำหรับคนนี้
มีคนแบบพี่บินสักประมาณร้อยคนเนี่ย